ดูจากรูปภัณฑ์สันธารพี่แล้ว

แต่เชื่อเหลือเกินว่าลูกชิ้นชามนี้พี่ทานไม่หมด
เมื่อกี้เห็นแว๊บแล้วมันใหญ่ขนาดนั้นนะปุ้ย
ลูกชิ้นยักษ์เต็มถ้วยเลยอะ

มีหลายไซส์นั่นเห็นหรือยัง

มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อให้เลือกสรร
พี่เบิร์ตนี่ต้องทานเนื้อพี่สายเนื้อเลยนะคะ

น่าทานแต่จริงแล้วเนี่ยที่ร้านเขานะ

ไม่ใช่จัมโบ้ขนาดนี้อย่างเดียวนะ

เกาเหลาลูกชิ้นยักษ์นี่ของโปรดเลย

หรือว่าครอบครัวนี้มีชื่อขึ้นต้นด้วยมอม้า
คล้ายสามปคล้ายสามปอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่เกี่ยว
แต่คนนี้คนเสื้อขาวเนี่ยเขาชุดเชฟแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ถูกต้องเขาเคยเป็นผู้บริหารของโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง
แล้วก็ลาออกมาท่านนั้นก็คือคุณคามินวงสวัสดิ์นะ
คุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์
ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทสัตหีบมุ่งหน้าขาเข้าเมืองพัทยาก่อนถึงแยกชัยพฤกษ์
เมืองพัทยาชนบุรีปักหมุดให้ขนาดนี้

ขนมถ้วย เออทุกร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ของมันต้องมี

ก็เขากินกันฝาสองฝาใช่ไหมผมล่อทั้งจานเลยใช่

ทานเปิดและทานปิดด้วย
แล้วจะบอกว่าเนี่ยขนมถ้วยเขาทำเองนะพี่เบิร์ต
ไม่ได้รับมานะคะปกติร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอาจจะรับมาใช่ไหม
แต่ที่นี่เขาทำเองเส้นจะเลือกอะไร
ก็แล้วแต่เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นมะม่ามีหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะ ใคร ที่อยากจะชิมไปกันได้นะคะเขาบอกเขาทำเองครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
จนถึงเวลาเคารพทงชาติหกโมงเย็นนะคะ
หรือว่าใครไปไม่ถูกนะคะ โทร สอบถามก่อนรสชาติคล้ายๆหมูยอเลยครับ แต่ว่

ผู้หญิงไปคนเดียวไม่น่าหมดนะแบบนี้นะ ใช่ใช่ อ่า